สุดสัปดาห์นี้หลายคนเริ่มมองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปพักผ่อนหย่อนใจ
จากในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือที่คนจะมักนิยมไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นตามยอดดอยแล้ว
นอกจากนี้ยังมีหลายพื้นที่นะครับที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยว
อย่างเช่นที่บริเวณอำเภอกุมวาปีจังหวัดอุดรธานี
เพราะว่าตอนนี้ที่บริเวณหนองหานอย่างที่เห็นในภาพนี้แหละครับ
มีดอกบัวครับที่บานสะพรั่งครับรอรับนักท่องเที่ยวที่มารอเยี่ยมชมในช่วงนี้กันอย่างหนาแน่นเลยทีเดียว
คุณผู้ชมครับสำหรับหนองหานแห่งนี้เป็นแหล่งธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์
ไปด้วยพันธุ์ปลาพันนกรวมไปถึงพืชน้ำเป็นจำนวนมาก
นอกจากนี้ยังมีระบบนิเวศที่เป็นเอกลักษณ
น้องหานได้มีการบรรจงสร้างทะเลบัวแดงที่งดงาม
โดยปกติแล้วทะเลบัวแดงที่หนองหานแห่งนี้จะเริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนมีนาคมของทุกปี
โดยบัวแดงในหมองหานครับจะมีจำนวนมากแล้วก็งอกโผล่พ้นน้ำขึ้นมา
โดยเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมเนี่ยนะครับบัวจะเริ่มแตกใบแล้วก็เริ่มออกดอกตูมครับแล้วก็จะบานขึ้นเรื่อยๆนะครับ
โดยบัวจะออกดอกมากที่สุดในช่วงเดือนธันวาคมไปจนถึงเดือน
ดอกบัวส่วนใหญ่นั้นจะบานในช่วงเช้าตรู่นะครับไปจนถึงช่วงเที่ยง
ดังนั้นนักท่องเที่ยวที่จะมองหาบัวแดงบานเต็มท้องน้ำสุดลูกหูลูกตาก็ต้องไปช่วงเวลาดังกล่าว
หลังช่วงเที่ยงไปแล้วบัวก็จะค่อยหุบไป
และนี่แหละครับจึงเป็นที่มาของคำว่าทะเลบัวแดงนะครับที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยว
ใครที่จะไปบริเวณจังหวัดอุดรธานีมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อย
เพราะว่าในระยะนี้เองเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศเกิดขึ้น
จากเรื่องความหนาวเย็นแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่อาจจะต้องเจอกันหน่อยในระยะนี้ก็คือเรื่องของสายฝน
เพราะว่าเป็นช่วงที่มวลอากาศเย็นมีการแผลลงมานะครับ
ในระยะแรกก็อาจจะทำให้เกิดฝนเกิดขึ้นได้
อย่างที่เห็นนี่แหละครับจะสังเกตว่ามีเปอร์เซ็นต์การเกิดฝนอยู่นะครับ
โดยเฉพาะตั้งแต่สุดสัปดาห์นี้นะครับศุกร์เสาร์นะครับ
โอกาสเกิดฝนก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ในขณะที่ในระยะนี้เองครับอุณหภูมิจะค่อยสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ
สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามสามสิบสี่ องศาเซลเซียส
ต่ำสุดตลอดทั้งสัปดาห์จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส

ในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
จากจะได้สัมผัสกับอากาศเย็นแล้ว

ดังภาพที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นภาพถ่ายดาวเทียม
แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทยของเรา
จะสังเกตว่ายังคงมีกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวเป็นทางยาว
เคลื่อนตัวพาดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานอย่างต่อเนื่อง
จากกระแสลมฝ่ายตะวันตกเป็นคลื่น
กระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูงอย่างรวดเร็วและรุนแรง
ประกอบกับอีกหนึ่งปัจจัยที่เพิ่งแผ่เข้ามาเมื่อวานนี้
ก็คือบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
แผลลงมาเสริมทัพมวลอากาศเย็นเดิมนะครับที่ปกลุ่มอยู่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
โดยการแผลลงมาครั้งนี้ก็แผลลงมาไปที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนนะครับ
หลังจากนั้นก็จะค่อยแผ่มาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตามลำดับ
อย่างที่บอกไปนะครับว่าช่วงแรกของการแผลลงมาก็จะทำให้เกิดฝนเกิดขึ้นได้
แต่แน่นอนครับจากสองปัจจัยนี้ก็จะถือว่าเป็นปัจจัยตัวสำคัญ
ที่จะทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้น
ยังคงได้สัมผัสกับอากาศหนาวอย่างต่อเนื่องนะครับ

จากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีของเรา
คุณผู้ชมครับพื้นที่สีน้ำเงินสีฟ้าคือบริเวณที่มีอากาศหนาวนะครับ
สังเกตว่าวันนี้นั้นยังคงแผลลงมาปกกลุ่มเป็นวงกว้างในพื้นที่ภาคเหนือ
คำนวณต่อไปหลังจากนี้ก็ยังคงพบว่ายังคงมีโอกาสแผลลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าจะอ่อนกำลังลงเล็กน้อยบ้างก็ตามนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของภาคเหนือทางตอนบนของเชียงรายเชียงใหม่
รวมไปถึงแม่ห้องศรนั้นยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวยามเช้าแน่นอนครับ
นี่คือการคำนวณเรื่องของมวลอากาศเย็นที่จะแผลลงมานะครับ
ขณะที่อุณหภูมิวันนี้จะสังเกตว่าบริเวณทางตอนบนยังคงได้สัมผัสอากาศหนาว
ต่ำสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ องศาเซลเซียตนะครับ
พื้นที่สีน้ำเงินก็คือบริเวณที่มีอากาศหนาวนั้นจะจางลงจากเมื่อวานหนึ่ง
แต่ก็ยังคงทำให้บริเวณหลายจุดนะครับทั้งในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบนนั้น

ในขณะที่ตอนกลางนะครับได้แก่บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก

ก็เริ่มอุ่นขึ้นนะครับจากกระแสลมที่หอบเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณดังกล่าว
พรุ่งนี้คำนวณต่อไปนะครับพบว่าอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเล็กน้อย
ภาพรวมตอนบนยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นลมเย็นกันอยู่
นี่คือการคำนวณอุณหภูมิที่เราจะได้เจอกันตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันศุกร์นะครับ
ในขณะที่เรื่องของสถานการณ์ฝนนะครับปัจจัยยังคงเป็นตัวเดิม
ก็คือกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้หอบเอาความชื้นจากทะเล
พัดเข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศ
ทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นยังคงมีความชื้นสะสมอยู่
แต่ว่าความชื้นในระยะนี้ก็จะลดลงอย่างต่อเนื่องเพราะว่ามวลอากาศเย็นที่แผลลงมา
ดังนั้นโอกาสเกิดฝนยังมีแต่ก็จะน้อยกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับ
บริเวณจุดเดิมนะครับก็คือแถวบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
อีสานตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
มาดูการคำนวณฝนที่จะตกในวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับ
หกโมงเช้าวันนี้ไปจนถึงหกโมงเช้าของวันพรุ่งนี้
สังเกตกลุ่มฝนที่มีลักษณะเป็นสีเขียวสีน้ำเงินนะครับ
สังเกตว่าจะมีการแผ่ปกคลุมในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยซะส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่นั้นจะตกแบบมาไวไปไวนะครับเป็นกลุ่มฝนสีฟ้าเท่านั้น
ก่อนที่ในช่วงค่ำวันนี้ครับจะเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้นนะครับ
แถวบริเวณจังหวัดแม่ห้องศรจังหวัดตากลำปางนะครับ
หลังจากนั้นครับจะเริ่มค่อยเคลื่อนจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกนะครับ
ตามทิศทางของกระแสลมที่พัดปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวนะครับ
จะปกกลุ่มหลายพื้นที่ไปจนถึงช่วงเช้าตรู่ของวันพรุ่งนี้
นี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยครับ
มาดูกันที่ตอนล่างกันบ้างนะครับยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
ส่วนใหญ่นั้นจะเริ่มตกตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับ
เน้นในบริเวณชายฝั่งอ่าวไทยซะส่วนใหญ่นะครับ
แถวบริเวณตอนกลางจังหวัดสุราชธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานี
บริเวณดังกล่าวใครที่จะเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
มาดูที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
วันนี้โอกาสเกิดฝนน้อยกว่าเมื่อวานนะครับ
คำนวณพบว่าวันนี้ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
สูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียต
ในวันพรุ่งนี้เมฆจะลดลงโอกาสเกิดฝน
ยังมีอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ
ตลอดทั้งสัปดาห์ภาพรวมแล้วอุณหภูมิสูงสุด
อยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม จนถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียตนะครับ
สุดนั้นจะอยู่ที่ประมาณ๒๔๒๕องศาเซลเซียต
อากาศตอนกลางวันก็จะไม่ร้อนแรงเหมือนช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ

นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เกิดขึ้นในระยะนี้
ที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
อกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ตอนนี้ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป